ของค่าไฟแพงเนี่ย ทุกคนเจอกันหมด ค่ะ
แต่ว่าพ่อค้าขายลอตเตอรี่คนนี้เนี่ยเขาเจอเหมือนกันนะ

โดนโกงค่าไฟหรือเปล่า จุดไฟเผาห้องตัวเองเลยอะ ค่ะ เฮ้ย
เหตุเกิดช่วงสายเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวแบ่งซอยเป็นห้องเช่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องฉีดน้ำฉีดน้ำ
ฉีดอยู่สามสิบนาทีก็ดับไฟไว้ได้ครับ

ไปดูทรัพย์สินในห้องเช่าหน่อยเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอ้โหโดนเผาเสียหายเกือบทั้งหมดนะฮะ
กระบะกับมอเตอร์ไซค์ก็เสียหายบางส่วนนี่ข้างในโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วมั้งแบบนี้ไปถามผู้ดูแลห้องเช่าแล้วก็เป็นเจ้าของห้องที่โดนไฟไหม้ชื่อคุณกัญญาอายุห้าสิบเอ็ดปี อ้างว่าไฟไหม้ทั้งหมดเนี้ยเกิดจากฝี ใช่
มือของลุงถาวรอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นคนเช่า
ลุงถาวรแกเช่ามาได้สองปี
ก็จ่ายค่าเช่าตรงเวลาตลอด แต่สามเดือนก่อนเนี่ยลุงถาวรเริ่มละ ค่ะ
เริ่มค้างแล้วค้างค่าชำระไอ้ค่าห้องเช่าเนี่ย
พอไปถามลุงลุงไม่จ่ายหน่อยเหรอไม่จ่ายสักทีเหรอ

ทีนี้ก็มีการเถียงกับเจ้าของห้อง

คุณกัญญาก็ไปทวงอีกทวงกับลุงถาวรอีก
ลุงถาวรไม่จ่ายแล้วคว้ามีดพระฟันแขนเธอไปฮะ
แต่ตอนนั้นฟันไม่เข้านะก็เลยวิ่งหนีออกมา
มาแจ้งตำรวจพอกลับไปที่ที่บ้านของลุงถาวรอีกทีหนึ่ง

แล้วมีคนมาบอกคุณกัญญาบอกก็ลุงถาวรนี่แหละจุดไฟเผาบ้านเธอ
ถาวรผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้หนีไปไหนครับนี่ฮะเสื้อฟ้าเนี่ย
ยังอยู่ในที่เกิดเหตุเลยอ้างว่า
ก็กัญญาคนดูแลห้องเช่าเนี่ยมาโกงค่าไฟผม
ตลอดสองปีที่อาศัยอยู่เนี่ย
ค่าไฟฟ้าจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หน่วย
จะใช้ประมาณนี้อันนี้ที่ลุงถาวรอ้างนะ อ่า
แต่พอคุณกัญญาให้ช่างไฟมาเปลี่ยนหม้อมิเตอร์ไฟฟ้า
ค่ะ ปรากฏค่าไฟที่ห้องมันสูงขึ้น
เท่าไหร่ จาก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หน่วยเป็น

ลุงก็ไม่จ่ายเนี่ยไม่จ่ายทั้งค่าห้องทั้งค่าไฟอะ
แล้วพอโดนทวงค่าห้องลุงโมโหก็เลยเผาซะเลย ผมไม่อยู่มันก็เลย มันก็เหมือนกับผมไปโกงเขา เออแทนที่เขาจะโกงผม พอเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่โอ้โห
แต่ฟังลุงถาวรก็ต้องฟังคุณกัญญาด้วยดิ
คุณกัญญาเนี่ยก็เป็นเจ้าของห้องใช่ไหมเขาก็โต้กลับยืนยัน

หม้อเก่านั้นค่าไฟมันน้อยกว่าปกติ

เพราะหมายถึงลุงถาวรนี่แหละโกงมิเตอร์ให้หมุนช้าลง

พอเปลี่ยนหม้อใหม่เนี่ยมิเตอร์ไฟก็ทำงานปกติแล้วทีนี้
ถาวรก็ต้องจ่ายค่าไฟสูงกว่าเดิม

แค่เธอทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย

ส่วนของคดีครับตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายถาวร
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งก่อน
คือเรื่องวางเพลิงเผาบ้านเนี่ยอันนี้มีความผิดแน่นอน

แต่เรื่องมิเตอร์ไฟเนี่ย อันนี้อาจจะต้องมาตรวจสอบกันอีกทีนะ

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่งว่าโกงมิเตอร์
แต่ที่แน่มันมีเรื่องของไฟไหม้ขึ้นมาด้วยแล้วล่ะ

ไม่ใช่แค่เรื่องค่าไฟแพงอย่างเดียวแล้วล่ะนะครับต้องใช้สติเยอะ